ต่อกันที่เรื่องของกิจกรรมดีกันบ้างนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดงานมหากรรมใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
เพื่อเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีครับ
ในโอกาสฉลองครบรอบวันสถาปนากรุงรัฐนโกศิลป
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปี
นายวีระโรธโภจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดจัดงานมหากรรมวัฒนธรรม
รัตนโกศิลป์ใต้ร่มพระบรมี สองร้อยสามสิบสี่ ปี กรุงรัตนโกสินทร์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยรำลึกถึงวันสถาปนา
กรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อยสามสิบสี่ ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย
และเป็นโอกาสที่ประสบกรณิกรจะได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีทั้ง เก้า พระองค์
โดยภายในงานจะได้นำกิจกรรมทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
มิติต่างมานำเสนอเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคม
และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและส่งเสริมให้คนในสังคม
เรียนรู้ประวัติศาสตร์และความหลากหลายของวัฒนธรรมของสังคมไทยครับ
รวมทั้งมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของอาเซียน
เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของประชาชน
กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยครับ